เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีโหดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
คุณผู้ชมมีการฆ่าฝังดินเจ้าของหอพัก
หมกบริเวณหลังบ้านเขาเลยนะคะ
ซึ่งตำรวจมีการคาดการณ์ว่าคนก่อเหตุฆาตกรโหดคนนี้
น่าจะเป็นฝีมือของช่างก่อสร้างที่มีการถูกเลิกจ้างงาน
ก็เลยกลับมาสางแค้นค่ะตำรวจฝีมือดีมีการระดมกำลังไล่ล่าคนร้าย
ฆาตการโหดลายนี้เบื้องลึกเบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้น
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพนายรอดนฤเบศหัสดินเดชดำรงวัยห้าสิบสามปี
ถูกฆ่าเปลือยฝังดินหมกหอพักของเขาที่กำลังก่อสร้าง
ในพื้นที่ตำบลไซน้อยอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ศพโผล่ฟ้องตอนค่ำวันที่สิบแปดเมษายน
บ้านสองหลังปลูกติดกันกลายเป็นสุสานซึ่งนอกจากพบศพถูกฝัง
ยังพบถุงปุ๋ยเปื้อนเลือดและถังสีมีรอยเลือดหยดเป็นทาง
กูภัยใช้จอบขุดร่างส่งผ่าพิสูจน์พร้อมหาเบาะแสพยาน
ตำรวจสพไซน้อยตรวจสอบประวัติผู้ตาย
พบทำงานเป็นพนักงานธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่
แลกเปลี่ยนเงินตาต่างประเทศ
ลูกสาวกับหลานชายที่เจอศพบอกนึกเอกใจ
ที่ติดต่อไม่ได้ถึงสามวันจึงมาดูที่บ้าน
ห่วงนั้นเจอคนงานคนหนึ่งมีพิรุษเดินหนีไปอย่างน่าสงสัย
พอเข้ามาดูก็พบว่าพ่อถูกฆ่าตาย
ทีมสืบแกะรอยคนงานต้องสงสัยคือนายทัศพงศ์สุขพรมอินวัยสามสิบสองปี
มีพยานบอกหลังก่อเหตุเขาเดินไปบอกคนที่บ้านเช่าว่าเป็นคนฆ่า
ปมเหตุมาจากถูกเลิกจ้างจึงสางแค้น
ประกอบกับมีหลักฐานวงจรปิดเห็นทัศพงศ์เดินโวยวายบนถนน
พูดคนเดียวว่าฆ่าคนสำเร็จ
สารอนุมัติหมายจับข้อหาฆ่าคนตายซ่อนเร้นอำพรางศพทันที
ฆ่าได้ ฆ่าแล้ว ฆ่าด้วยดี คือสุดยอดนักฆ่า
ถ้าไม่ไหวต้องพาไปฆ่าทิ้ง
เพราะไอ้หน้าอ่อนฆ่ากูไม่ได้ไงแล้วไปข่มขี่ข่มเหงพวกมึงไงไอ้โง่
นอกจากนี้กล้องยังจับภาพทัศพงศ์ตอนขึ้นแท็กซี่หลบหนี
ซึ่งคนขับแท็กซี่ให้การบอกวันนั้นไปส่งที่ย่านสะพานควาย
ตลอดเวลาผู้โดยสารคนนี้มีอาการลุกลี้ลุกลนตลอด
นายสมพงศ์นนทชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลไซน้อย
บอกว่าหลายเดือนก่อนนายทัศพงศ์เคยขู่จะฆ่าแม่ตัวเอง
อลวาดจนต้องนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
หากรู้มาก่อนว่าผู้ตายจะรับไปทำงานด้วยก็คงต้องห้าม
ตอนที่ผมมามันหลับแต่ว่ามีดเมิดมันวางไว้เต็มเลย
แม่มันบอกว่ามันหลอนผู้ใหญ่มันมันกินเหล้าทีมันก็จะฆ่าฉันที
ผู้ใหญ่เอามันออกจากนี่ไปหน่อย ผมก็เลยเอามันออกไป
นักกริติกาหัสดินเดชดำรงลูกบุญธรรมบอกเงินพ่อส่วนหนึ่งหายไป
ปกติมีเงินติดกระเป๋า ห้าพันถึงหนึ่งหมื่น บาท
สำหรับผู้ก่อเหตุเป็นลูกจ้างที่พ่อจ้างมาต่อเติมบ้าน
จ้างให้เฝ้าห้องเช่าทำงานมาได้สามเดือน
แต่ระยะหลังมักกินเหล้าเมาจนทำงานไม่ไหว
พ่อจึงเลิกจ้างอาจทำให้ไม่พอใจ ทั้งตำรวจท้องที่และตำรวจสืบสวน
ภูทรภาคหนึ่งพลิกแผ่นดินล่าคนร้ายคดีนี้เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
ฆ่าเปลือยฝังดินโดยไม่คำนึงถึงกฎหมายและความรู้สึกของครอบครัวเหยื่อ
สังคมกำลังรอดูโฉมหน้าทัศพงศ์สุขพรมอินทร์ฆาตกรใจโหด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน กูฆ่าอย่างเดียวเว้ย